หลายครั้งแต่ครั้งนี้ขาแดนซ์หรือว่าสายแดนซ์ของเราเนี่ยมาแบบอ่อนช้อย
งดงามนิ่มนวลแล้วจะมาในรูปแบบไหนล่ะจ๊ะ
พร้อมหรือยังติดตามกันเลยในช่วงของตลอด ข่าว ขำ ขำ ตลอด ข่าว ขำ ขำ มากันอีกแล้วสำหรับเหล่าลีลาขาแดนซ์ทั้งหลายแต่การมาครั้งนี้ของพวกเขาไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมาเพราะงานนี้เขามากันแบบสวยงามอ่อนช้อยสมกับเป็นคนไทยกันทุกคนไปดูกันหน่อยว่าลีลาของแต่ละคนนั้นจะอ่อนช้อยขนาดไหน เริ่ม
กันที่สาวสวยคนนี้ถึงแม้จะแต่งตัวเซ็กซี่
ก็ออกสเต็ปไร่รำทันที
เขาก็ฝากหยดน้ำตา เดี๋ยวได้ได้ดอก

สมกับหน้าตาเสียจริงนะเนี่ย
เห็นแล้วก็อยากจะเข้าไปร่วมรำด้วยจริงเลยครับ
ต่อกันที่คุณพี่คนนี้แต่งตัวมาพร้อมเกี่ยวข้าวสุดชีวิต
แต่ก่อนเริ่มงานคุณพี่เขาก็ขอออกลีลาไร่รำ
พร้อมโยกย้ายสายสะโพกแบบจัดเต็ม
เพื่อเป็นการเรียกพลังก่อนเริ่มงานสักหน่อยแบบนี้
สาเป่า อย่าสู่เศร้าเด้ออ้ายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ
ไอ้คนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ

ลีลาการไล่รำเด็ดขนาดนี้เนี่ย
เห็นทีวันนี้เกี่ยวข้าวได้หลายกระสอบแน่นอนเลยครับ

ถ้าพูดถึงเรื่องของลีลาการแดนส์แล้วก็

ก็ทำให้การแดนส์นั้นสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
เหมือนกับพวกเขากลุ่มนี้นี่แหละครับ
เรียกว่าเป็นการแดนส์ที่สวยงามพร้อมเพลียง
และอ่อนช้อยเสียจริงนะเนี่ย
ถ้าไม่รังเกียจรอบหน้าขอร่วมวงด้วยนะครับ

กับลีลาการแดนส์ของเธอคนนี้
เรียกว่ามาเดี่ยวไม่ขอเอี่ยวกับใคร

ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพลงช้า
รอบหน้าค่อยออกมาใหม่นะครับ

เพื่อนเขาเนี่ยหยุดเต้นกันแล้วไม่เห็นเหรอปะโถ

ใครที่งดงามอ่อมช้อยแบบนี้แล้วมีคลิปน่ารักแบบนี้ส่งมาบอกกันได้นะจ๊ะ